ไปดูความเคลื่อนไหวในพม่ากันบ้างนะครับ
ลุ้นกันมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา
เดือนพฤศจิกายนเลือกตั้งผลการเลือกตั้งนั้น
ในวันนี้เดือนมีนาคมก็ชัดเจนแล้วนะครับ
ประธานาธิบดีคนต่อไปของพม่านั้น
เป็นพลเรือนคนแรกในรอบ ห้าสิบ ปี
วันนี้ที่ชาวพม่ารอคอยครับนั่นก็คือนายถิ่นจอ
ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีผู้นำสูงสุดของพม่านั่นเองครับ

มีการยื่นรายชื่อมาสามรายชื่อนะครับ
จาก สาม กลุ่มด้วยกันจากกลุ่มสภาสูงสภาล่าง

ที่ได้ครองเก้าอี้ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งในสี่ โดยอัตโนมัติอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
วันนี้ครับนายถิ่นจอผู้แทนจากพรรคสันนิบาตแห่งชาติ
ได้รับเลือกจากรัฐสภาของพม่า
ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ของพม่า
ด้วยคะแนนเสียง สามร้อยหกสิบ เสียง
จากผู้ลงคะแนนทั้งหมด หกร้อยห้าสิบสอง คน
ตัวแทนจากกองทัพได้คะแนนไป สองร้อยสิบสาม เสียง
ก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานาธิบดีคนที่หนึ่ง
หลังได้รับคะแนนสนับสนุนไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า เสียงครับ
วันนี้นะครับนายถิ่นจอครับก็เป็นทั้งพลขับขององซานซูจี
เป็นเพื่อนสนิทเป็นอดีตอาจารย์เป็นนักเขียนครับเป็นหลายต่อหลายอย่าง
เปิดใจกับผู้สื่อข่าวสั้นๆ บอกว่าชัยชนะครั้งนี้คือชัยชนะขององซานซูจีและประชาชน

สำหรับนายถิ่นจอนะครับเป็นประธานาธิบดีพลเรือนคนแรกของประวัติศาสตร์พม่าที่มาจากการเลือกตั้ง
นอกจากจะเป็นที่รู้จักในฐานะคนใกล้ชิดของนางซูจีแล้ว
การลงคะแนนในวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็เป็นไปตามกระบวนการเปลี่ยนผ่านอำนาจการปกครองจากระบอบทหารไปสู่การปกครองโดยพลเรือนของพม่า
คณะรัฐมนตรีชุดใหม่มีกำหนดประกาศในปลายเดือนนี้
ก่อนจะมีพิธีส่งมอบหน้าที่ประธานาธิบดี
ที่ทำเนียบประธานาธิบดีต่อไปนะครับ
หลังจากได้ผู้นำคนใหม่ของพม่าเรียบร้อยแล้วนะครับ

พลเอกประยุจันทร์โอชาก็กล่าวแสดงความยินดีกับนายถิ่นจอ
ประธานาธิบดีคนใหม่ของพม่าที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
และยืนยันถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับพม่า
ยังคงเป็นไปตามปกติแม้จะมีการเปลี่ยนรัฐบาล
แต่ไม่มีผลกระทบใดๆต่อความสัมพันธ์นะครับ